ติดตามข่าวกับข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ
คุณผู้ชมคงจำกันได้เรื่องกรณีของคุณลุงวัย หกสิบห้า ปี
ชาวกาญจนบุรีที่มีการนำเรื่องราวของคุณลุงมาโพสต์ทาง เฟซบุ๊ก
คุณลุงเนี่ยหาเลี้ยงชีพด้วยการวาดภาพขาย

แล้วก็เก็บหอมรอมริบเงินมา
ได้มาสี่พันบาทคือใช้เวลาเก็บเนี่ยนานถึงสองเดือน
คือลองคูณดูแผ่นละห้าบาทสี่พันต้องขายกี่แผ่นต้องวาดกี่แผ่น
แล้วปรากฏว่าโดนหัวขโมยมาขโมยเงินนี้ไปเนี่ยนะคะ
ล่าสุดข่าวดีเพราะว่าตำรวจเนี่ย
ตามจับกลุ่มตัวหัวขโมยรายนี้ได้แล้วนะคะ
ในเพจข่าวเด่นภูมิภาคทั่วไทยเขาโพสต์บอกว่า
กาญจนบุรีสุดเศร้า ลุงวาดรูปภาพขายวัย หกสิบห้า ปีหน้าเซเว่น
โดนขโมยเงินไปสี่พันกว่าบาทพร้อมโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง
หลังจากเก็บสะสมมานานสองเดือนด้วยน้ำพักน้ำแรง
ขายภาพแค่ใบละห้าบาท ลุงก็เขียนป้ายอ้อนวอนค่ะ
ช่วยกรุณานำเงินมาคืนด้วยครับ
หลังจากที่มีการโพสต์ก็แชร์ต่อกันแล้วก็ได้รับความสนใจ
จากผู้คนในโลกโซเชียลจำนวนมากนะคะ
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ฤทธิ์จรูน
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองกาญจนบุรีบอกว่า
หลังได้รับแจ้งความจากคุณลุงสมศักดิ์เจริญชัยชนะ
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เลยค่ะไปตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิด
จนทราบว่าผู้ต้องสงสัยคือนายสมบูรณ์พันธอง
หรือในเก่งคนนี้นะอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นคนพนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรี
และนายวีรพัฒน์ไผ่ขาวหรือนายแมนอายุ สามสิบสอง ปี
เป็นคนกรุงเทพมหานครแขวงบางด้วนเขตภาษีเจริญ

เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังซุ่มจับบริเวณท่ารถบขสกาญจนบุรี
โดยผู้ต้องสงสัยสองคนนี้เขาใช้ยานผ่านะเป็นจักรยานยนต์
ยี่ห้อเวฟสีดำทะเบียนหนึ่งกไก่ดชดาหนึ่งสามเจ็ดสองราชบุรี
และก็เชิญตัวทั้งสองไปสอบถามที่สภ.เมืองกาญจนบุรีค่ะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรพงศ์เขาสอบสวนทั้งสองคน
นานกว่าหนึ่งชั่วโมงทั้งสองคนจึงรับสารภาพ
จากนั้นก็พาไปนี่แหละค่ะไปทำแผนที่จุดเกิดเหตุ
ทั้งคู่ยอมรับว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุ
ขโมยโทรศัพท์มือถือและเงินของคุณลุงสมศักดิ์ไปจริง
เขาบอกว่าก่อนก่อเหตุเนี่ยเขาติดตามดูลุงมาแล้วสองวันนะคะ
พอถึงวันเกิดเหตุทั้งสองคนก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาหาของกิน
พอเห็นคุณลุงสมศักดิ์วางกระเป๋าไว้แล้วเดินไปเข้าห้องน้ำเท่านั้นแหละ
นี่เลยฉวยโอกาสเข้าไปรื้อค้นแล้วก็นำเอาโทรศัพท์มือถือและเงินของคุณลุง

ส่วนของกลางก็คือโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องนั้นสองคนนำไปขายเรียบร้อยแล้วแล้วนำเงินมาแบ่งกัน
ส่วนเงินสดที่ได้ไปประมาณ ห้าพัน บาท ก็แบ่งเงินกันและนำไปใช้หมดแล้วด้วยอะ
ดูสิคุณลุงสะสมมาสองเดือนนะคะนี่มาชุบมือเปิบเอาไปใช้เฉยเลย
เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการบันทึกการจับกุมแล้วก็ส่งตัวผู้ก่อเหตุทั้งสองให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
มือเท้าก็มีครบนะคะ อายุอานาม ก็ยัง น้อยปล้น คนแก่ โอ้โห ใช่อายุก็น้อยเป็นเออเป็น หนุ่มยังเป็นชายฉกรรจ์ว่างั้นเถอะทำงานหาเงินได้อีกเยอะอะค่ะ
น่าเศร้าใจสังคมไทยจริงนะเกิดอะไรกันขึ้นนะคะ